เดินทางไปที่ญี่ปุ่นแล้วเตรียมเปิดตัวกับสโมสร

ใช่เดินทางไปเนี่ยเข้าไปเยี่ยมเพื่อร่วมทีมแล้วนะครับ
เห็นสนามฝึกซ้อมไปดูห้องพักของนักเตะ
และที่สำคัญนะครับเรามีข่าวมาฝากกันว่า
เงินเดือนของเจเนี่ยนะครับที่สะดวกออกมาแล้วเนี่ยอยู่ในเรทไหนในญี่ปุ่นติดตามกันครับ
ใหญ่ของสโมสร ซัปโปโร นะครับอันนี้คือทำ อะไรฮะ

ย่าเก็บหิมะในสนาม
คือสนามที่นี่เนี่ยเขาบอกหนาวมากนะฮอกไกโดใช่ไหม
ตอนนี้ก็เมซิเจครับนี่เดินทางไปเจอกับเหล่าบรรดาทีมงานแล้วก็เพื่อนร่วมทีม

จริงถ้าหลายคนติดตามวงการฟุตบอลไทยก็จะพอเห็นว่าไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ครับ

ตอนนี้ไทยเราก็ก้าวเข้าไปสู่จุดที่ถูกต้องแล้ว
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือวัฒนธรรมในการเล่นฟุตบอลกับทัศนคติของญี่ปุ่นเนี่ย

ต้องมีการปรับนะครับเพราะว่าการเดินทางไปครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการปรับตัวล่วงหน้า
เพราะว่าเจยังไม่ได้ย้ายไปตั้งแต่ในช่วงต้นปีนะครับ
จะย้ายไปร่วมกับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรเนี่ยในช่วงเล็กที่ สอง ของฤดูกาลนะครับ
ก็คือในช่วงกลางปีเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองครับ
ก็ค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ล้านบาทนะครับ
ในการเซ็นสัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง
เรื่องของค่าเหนื่อยต่อเดือนเนี่ยไม่มีการเปิดเผยนะครับ
แต่ว่าหลายสื่อหลายสำนักก็คาดกันว่า
ชนะทิพย์นะครับจะได้มีตัวเลขที่รับอยู่เนี่ยประมาณ

เงินเดือนประมาณห้าแสนบวกบี้เลี้ยงซ้อมไม่เลี้ยงแข่งก็น่าจะน่าจะไม่หนีกัน
คือพอฟัดพอเหวี่ยงกันอาจจะเพิ่มขึ้นมามากไม่เท่าไ

คือชื่อเสียงกับเกียรติยศของเจนะครับ

ในการที่จะพัฒนาให้กับนักเตะไทยนั่นเอง

นักเตะส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันในเจลีก
เปิดเผยเงินเฉลี่ยซึ่งเขาไม่ได้มีการปิดบังกัน

เงินเดือนโดยเฉลี่ยตำแหน่งกองกลางที่เจเล่นอยู่นะครับ
อยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท
เงินเดือนของเยาวชนสโมสรถ้าถูกดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่
ก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม แสนบาท

ถ้าเป็นเงินเดือนพวกนักเตะต่างชาติโคต้าเอเชีย
โดยมากและปีแรกจะรับอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนถึงหนึ่งล้านบาท

นี่คือนักเตะที่มีเงินเดือนสูงที่สุดในเจลีกถูกไหม

จะอยู่ที่เดือนละประมาณ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท

พวกในหลีกของอังกฤษยุโรปเนี่ย

นี่คือเงินเดือนในเจลิกของญี่ปุ่นเขา

ค่าเหนื่อยค่าตัวในหลีกของจีน